อ่าข่าวนี้เตือนภัยกันหน่อย
คุณผู้ชมยังมีอยู่ไหมใครที่ยังถูกมิจฉาชีพเนี่ยโทรมาหลอก
มันมีหลากหลายกลงที่จะบอกให้คุณหลงเชื่อ
และเหตุการณ์นี้น้องวัยสิบเจ็ดพี่ปอ อ้าว
แล้วพ่อบอกโอ้โหลูกโดนเนี่ยเหมือนกับเอาเงินพ่อ
โดนหลอกไปลงทุนหวังจะได้กำไรมาให้ค่ะ
โอ้ยตายแล้วหมดเงินไปเจ็ดแสนโอ้โหเออ
อะเล่ากันหน่อยคุณพ่อค่ะชื่อว่านายโตอายุหกสิบแปดปี
มาเลยมาเลยพ่อมาแล้วที่สพ.
พาลูกสาวนางสาวฟ้าอายุสิบเจ็ดเอง

ไปแจ้งความพ่อบอกลูกโดนมิจฉาชีพหลอกลงทุน
เสียเงินไปกว่าเจ็ดแสนแล้วลูกสาวอะไปแอบเบิกเงินในบัญชีของพ่อ
เอาไปลงทุนเพราะหวังจะได้เงินปันผลมาให้พ่อนั่นแหละ สุดท้ายมิจฉาชีพมันบล็อกไปเลยอะ
ไม่ได้เงินคืนนะคะทีนี้น้องเนี่ยนะคะที่ชื่อว่านางสาวฟ้า
น้องฟ้าเขาก็เล่าแบบนี้ว่าเนี่ยเขาเอาเงินไปลงทุนในแพลตฟอร์มชื่อหนึ่งค่ะนะคะ
พอลงทุนเขาบอกว่าเดี๋ยวจะได้เงินปันผลประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็หลงเชื่อ
ตอนแรกเอาเงินเก็บก่อนอะสักสามพัน สามพันไปลงทุนครั้งแรกใช่ไหม
ได้คืนมา สามพันสามร้อย น้องเชื่อละเลยตัดสินใจลงทุนครั้งที่สอง ห้าพัน
ก็ได้คืนมาอีกครั้งที่สามน้องเริ่มคิดค่ะ
อยากลงทุนเยอะแล้วก็คงถูกหลอกด้วยว่าพูดโน้มน้าวต่างนานา
ได้ค่าตอบแทนมากๆก็อยากได้ ลงทุนไป สามแสนสี่หมื่น บาท
เฮ้ยตอนนั้นมันได้จริงอะได้คืนมาแล้วพร้อมดอกเบี้ยด้วยนะ
ทีนี้ค่ะอะมันจะมีแล้วคุณผู้ชมครั้งที่สี่ ค่ะ
ปรากฏถูกหลอกให้ลงทุนห้าแสนแต่ทำไมอะน้องบอกว่าเงินไม่พอ
แอบเอาเงินสี่แสนบาทในบัญชีพ่อโอนไปให้ค่ะ
บัญชีหนึ่งชื่อว่านายสมชายแดงอิ่มแล้วทางแพลตฟอร์มเนี่ย
มิจฉาชีพมันบอกว่ายังจะต้องถอนเงินสี่แสน
รวมกับเงินต้นและเงินปันผลสามครั้งแรกที่น้องได้ไปอะ
เฮ้ยให้เขาถอนทำไมอะรวมเป็นห้าแสนนะ
เขาบอกว่ายังเอาไม่ได้เอาอย่างนี้ถ้าน้องเพิ่มยอดไป
เดี๋ยวเงินที่น้องลงทุนไปน้องถอนได้แน่ๆ
เลยแอบเอาเงินในบัญชีพ่อค่ะของธนาคารแห่งหนึ่ง
ที่ พ่อฝากเอาไว้โหเบ็ดเสร็จเขาบอกว่า ค่ะ
เกือบเจ็ดแสนบาทโอนไปเรียบร้อยโดนบล็อกเลยค่ะ
น้องรู้แล้วว่าโดนหลอกเลยมาสารภาพกับพ่อค่ะ
ลงลงครั้งแรกก็คือ สามพัน บาท แล้วคือได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ของ สามพัน ค่ะ
แล้วต่อไป แล้วแล้วต่อไปก็ค่อย
ลงเรื่อยๆทีนี้ก็เป็นห้าพันห้าพันเราก็ได้ห้าร้อยทีนี้
พอลงเรื่อยๆ เสร็จปุ๊บเราก็แบบลงทุนทุ่มทุ่มแบบทุ่มทุ่มทั้งหมดเงินทั้งหมดเลยอะค่ะ
ก็รวมเบ็ดเสร็จเจ็ดแสนกว่า ใช่ค่ะ นี่แหละคือเขาเอาความโลภเล่นกับความโลภไง
ไม่แล้วก็คือเอาตรงตรงนะคะคือน้องก็อายุยังน้อยใช่
พอโดนพูดโดนอะไรไปแล้วพอไปลงทุน ครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งสามแล้วพอไป
มันเหมือนมันเห็นผลตอบแทนซึ่งจริงๆมิจฉาชีพพวกนี้มันจะใช้กลโกงแบบนี้หลอกเรานั่นแหละ
ทางด้านคุณพ่อว่ายังไงพ่อบอกว่าเนี่ยลูกสาวแอบโอนเงินในบัญชีของพ่อเอาไปลงสักเกลี้ยงเลยอะค่ะ
และจริงเงินตรงนี้เป็นเงินที่เตรียมเอาไว้จะเอาไปถ่ายถอนบ้านและที่ดินที่มีการจำนองเอาไว้ด้วย
แล้วก็เป็นเงินลงทุนร้านค้าขายของโชว์หวยตอนนี้พ่อโหอยากจะร้องไห้อะ
เพราะอะไรอะหมดเลยพ่อบอกหมดเนื้อหมดตัวเสียใจ
เพราะแต่ก็รู้ในใจแหละว่าลูกเนี่ยรู้เท่าไม่ถึงการและตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพพวกนี้แต่โกรธลูกสาวไม่ลงหรอกค่ะ ค่ะ
ลูกก็คือทำการค้าร่วมกับพ่ออยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นบัญชีของพ่อเนี่ยกับบัญชีของลูกเนี่ยมันผูกกัน แต่เขาทำไปโดยรู้เท่าไม่ถึงการ
ก็คือเชื่อว่าก็จะสามารถทำให้พ่อเนี่ยผ่านวิกฤตไปได้
ความหวังดีของน้องนะคืออยากจะช่วยพ่อจริงก็ปกติช่วยพ่อทำธุรกิจอยู่แล้ว
สุดท้ายมาโดนหลอกแบบนี้เห็นใจจริงๆนะคะ ใช่ คือเด็กๆยังไงรู้ไม่ทันหรอกนะ คะ ใช่